มีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ไปเจอเด็กๆเขาขายพวงมาลัย
บริเวณแยกยมราชในกรุงเทพมหานคร
คุณกันจอมพลังก็ไปเจอแล้วก็ได้คุยกับเด็ก
มันมีเรื่องน่าตกใจนะคุณมิ้นคุณผู้ชม
คือเด็กเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาอยากมาขายพวงมาลัยตรงนี้ดีกว่าอยู่บ้าน
เพราะว่าอยู่บ้านก็โดนทุบโดนตี
คือถ้าเกิดว่าขายได้เอาเงินไป
ไม่แบ่งให้แม่ไม่แบ่งให้ยายก็โดนตี

ก็คือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ตอนนี้อาจจะต้องแยกเด็กออกมาดูแลอีกที่หนึ่ง
คือไม่ได้อยู่กับคุณแม่ไม่ได้อยู่กับคุณยาย
ก็เลยกลายเป็นภาพที่ว่าแม่ก็กอดลูกแล้วก็ร้องห่มร้องไห้
ล่าสุดครับกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนางเลิ้ง
ดูภาพนี้นะฮะคุณผู้ชมคุณมิ้น นางสาวน้ำ กอดลูกชายเจ็ดขวบ หอมลูกร้องไห้ตลอดเวลาฮะ เนี่ยฮะ อืม ค่ะ คือจริงๆมันหนังคนละม้วนเหมือนกันนะเพราะว่ารอบแรกที่คุณกันจอมพลังตามไปที่บ้านอะ
ยายทั้งแม่ก็บอกว่าไม่เคยบังคับลูกไม่เคยบังคับหลานให้ไปขายเลย
เขาเต็มใจอยากจะช่วยแม่ช่วยยายเองสรุปน้องโดนทุบตีเหรอคะ?
คือวันนี้ยายเองก็ยังยืนยันเหมือนเดิมแต่คุณกันจอมพลังบอกว่า
คุยกับเด็กแล้วเด็กเล่าเรื่องมาก็ตกใจเหมือนกัน
มันก็เลยเป็นข้อมูลที่ยังดูย้อนแย้งกันอยู่
ภาพล่าสุดคือขวามือครับเนี่ยฮะที่แม่กอดลูก
ความมั่นคงของมนุษย์ตัดสินใจให้ลูกชายต้องย้ายออกจากครอบครัว
ไปอยู่ในความดูแลของสถานแรกรับเด็กชายปักเกร็ดเลยนะฮะ
เนื่องจากครอบครัวยังไม่มีศักยะยังไม่มีศักยภาพมากพอจะดูแลลูกได้
พูดง่ายๆก็คือครอบครัวยังไม่พร้อมจะเลี้ยงดูลูกอะ

คือคุณยายเนี่ยมีลูกสาวสามคน

ก็เลยต้องอะแยกไปดูที่สถานแรกรับเด็กชายปากเกร็ด
และยังมีเด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ
น้องผู้หญิงคนนี้เป็นลูกของนางสาวกุ้ง
นางสาวกุ้งคือน้องสาวของคุณน้ำ
คุณน้าเป็นพี่สาวมี น้องสาวชื่อกุ้ง ค่ะ

แล้วแต่ละคนก็ต้อง ถูกนำลูกเนี่ยแยกออกไปดูแล
ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพนะครับสำหรับน้องผู้หญิงอายุเก้าขวบเนี่ย

เนื่องจากว่าพ่อและแม่ปล่อยให้น้องออกไปเร่ร่อนขายพวงมาลัย

คุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวีแล้วก็เจ้าหน้าที่ครับ
วันนี้เข้าไปในพื้นที่ชุมชนโค้งรถไฟยมราช

หลังจากเมื่อวานทางครอบครัวสัญญาว่าจะพาลูกไปโรงเรียน
พอไปถึงบ้านปรากฏว่าทั้งเด็กหญิงเด็กชายเลย

แล้วแม่กุ้งเนี่ยแม่ของน้องผู้หญิงก็ตะโกนออกมาจากในห้องเช่า
บอกว่าโอ๊ยทำไมต้องมายุ่งกับครอบครัวเธอด้วยเนี่ย

แล้วเชิญคุณแม่ไปพูดคุย
ที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี

คุณกันจอมพลังบอกว่าหลังจากได้คุยกับเด็กเมื่อวานนะฮะ
มีเรื่องน่าตกใจหลายเรื่อง
ที่สำคัญเด็กเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าอยู่บ้านโดนพ่อและแม่ทำร้ายร่างกาย
เลยไม่อยากอยู่บ้านต้องไปขายพวงมาลัย
แล้วพอไปขายพวงมาลัยเมื่อไหร่ได้เงินมาก็ต้องเอาไปแบ่งให้แม่กับยาย
ถ้าไม่แบ่งจะโดนตีอันนี้คุณกันบอกนะฮะ
เลยตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่เพื่อจะได้ให้การช่วยเหลือ

แล้วก็ฝากไปถึงกระทรวงคมนาคมครับ

ชุมชนโค้งรถไฟยมราชเป็นการเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของการรถไฟ

แต่ทุกวันนี้เห็นว่ามีการเก็บเงินค่าเช่าเป็นรายเดือนด้วย
คำถามคือใครเป็นคนเก็บ
เก็บแล้วเงินเหล่านั้นที่เก็บไปเข้ากระเป๋าใคร

มีใครรับผิดชอบบ้างลองฟังฮะ
จริงแล้วเราควรที่จะเห็นพ่อแม่เลี้ยงดูลูก
ถูกไหมครับหาเงินมาให้ลูก
แต่ไม่ใช่กลายเป็นลูกหาเงินมาให้พ่อแม่
ทางพมเนี่ยเขาทำอย่างนี้ผมเชื่อว่า
มันน่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับน้อง
ที่กระทรวงคมนาคมนะครับ ประสานไป
ท่านก็บอกว่าท่านแก้ไขปัญหาแล้ว
ท่านไม่ได้แก้ไขปัญหาสิท่านมีการ action แล้ว
มีการมาปักป้ายมีการฟ้องมีการทำนู่นทำนี่หลายอย่างแล้ว
แต่เขาไม่ออกจะให้ทำยังไงแต่ท่านรู้ไหมครับ
ว่าตอนนี้มีการเก็บค่าที่ เมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งจ่ายค่าเช่าเอง

ที่เป็นพื้นที่บุกลุก ท่านจะทำยังไงกับเรื่องนี้
ท่านรู้ไหมครับว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าหนักไปหลายบ้านหรือคนอื่น
เขาดูตัวอย่างเนี่ย มันต่อยอดไปถึงเรื่องของการค้ามนุษย์ได้เลยนะครับ
แสดงว่าตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยสองกระทรวงเข้ามาเกี่ยวแล้วนะฮะ
กระทรวงคมนาคมก็คือที่คุณกันฝากโจทย์เอาไว้ว่า
ใครมาเก็บค่าเช่าทำไมถึงยอมให้มีการเก็บค่าเช่า
แล้วเงินเข้ากระเป๋าใครนั่นคือกระทรวงคมนาคมคงต้องตรวจสอบ
และกระทรวงพมก็คือเจ้าหน้าที่พม.
ที่มาช่วยเหลือดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของเด็ก

ยายทวินอายุหกสิบเจ็ดเป็นยายของเด็กทั้งสองคนเนี่ยนะครับ
ก็ยืนยันย้ำชัดว่าไม่เคยบังคับให้หลานสองคนไปขายพวงมาลัยนะ
ยายห้ามแล้วแต่เขาไม่ฟัง
เมื่อเช้าพยายามจะปลุกให้เด็กๆเนี่ยไปโรงเรียนแล้วนะ
แต่เด็กเขาไม่ยอมเด็กไม่ยอมไปโรงเรียน
และที่ผ่านมายินดีให้หน่วยงานลงพื้นที่มาตรวจสอบความเป็นอยู่ได้ตลอดเลย

มากกว่านี้แล้วลองฟังครับ

ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยจะพูดออกจากใจจริงเลย
ถ้าเดิน เดินไปแล้วชนไป

ให้ยายตายเพราะรถเพราะลาเสร็จแล้วยาย
บังคับให้หลานไปขายของ
ยายร้องไห้เลยครับคือให้ยายตายดีกว่า

คนมองว่ายายหากินกับหลานไม่ใช่ฮะยายบอกแบบนี้นะฮะ
พ่อและแม่ของเด็กชายเจ็ดขวบยืนยันว่าที่ผ่านมา

และไม่เคยทำร้ายร่างกายเพื่อแลกกับเงิน
เสียใจมากที่ลูกพูดแบบนั้น
ที่สำคัญไม่เคยบังคับให้ลูกไปเดินเร่ขายพวงมาลัยด้วย
ทุกอย่างคือลูกทำเอง
ลูกอยากจะหาเงินไปซื้อของที่ลูกอยากจะได้
พ่อแม่ห้ามแล้วแต่ลูกไม่ฟัง
แม่ยืนยันรักลูกมากครับ

เพราะ ผมรักมากครับ

ผมจะทำให้ชีวิตครอบครัวผมดีขึ้น

เราจะสอนสอนให้เขาดีเขาจะให้เขาเรียนทุกวัน

ผมจะไม่ให้เกิดเรื่องอย่างนี้อีกแล้วครับ
ถ้าเห็นอีกเอาผมไปเลยนะครับ

อืม คือตอนนี้หน่วยงานเขาบอกว่ายังไงบางที หนูขอ
โอกาสแค่ครั้งเดียวไม่ได้หรอ

อีก ได้
หรือเปล่าคะ แล้วถ้าน้องกลับมาพี่จะดูแลน้องยังไง
ดูแลยังไงหนูจะดูแลเขาให้ได้ดีกว่านี้
แน่นอนจะไม่ให้เขา หยุดเรียนจะให้เขา ตั้งใจเรียน

ที่ยืนยันว่ารักลูกนะแล้วก็จะดูแลเขาให้ดีกว่านี้คือ
แต่เหตุการณ์มันก็เดินมาจนถึงจุดนี้แล้ว

เนื่องจากพบว่าครอบครัวเนี่ยปล่อยปละละเลยเด็ก
รวมไปถึงเรื่องของรายได้และการเป็นอยู่ยังไม่พร้อม

ไปอยู่บ้านพักเด็กและครอบครัวของกรุงเทพ
ส่วนเด็กผู้ชายส่งไปที่บ้านพักเด็กชายปากเกร็ดก่อนนะฮะ
และจะประเมินครอบครัวเด็กต่อไปว่า
คุณพร้อมหรือยังที่จะรับเลี้ยงดูพวกเขาเหมือนเดิม

กลับคืนสู่อ้อมอกของพ่อและแม่ต่อไป